สวัสดีครับผมธนวัฒน์นะครับคุณพี่ผมเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์จากบริษัท TikTok Thailand จำกัดนะครับ ปกติแล้วคุณพี่ได้ดู TikTok บ้างไหมครับ อะไรนะคะ อะไรนะคะคุณพี่ ปกติแล้วคุณพี่ได้ดู TikTok บ้างไหมครับ ก็มีบ้างประปราย ก็ฉันคือดาวติ๊ก ขามาดีเลย ครับคุณพี่ หนูค่ะหนูเป็นดาว
TikTok ค่ะ คุณพี่ค่ะ ก็จิค่ะ ฮัลโหลช่วยมาคุมพฤติกรรมอีสันดานเคยฟัง
งไหมคะ อะไรนะครับ
ฮัลโหลช่วยมาคุมพฤติกรรมมีสันดานนี่หน่อยหลายรอบแล้ว อันนี้คุณพี่
เคยดูไหมคะ คุณพี่เคยดูไหมคะ อ้าววางสาย อ้าว

ช่วยมาคุมพฤติกรรมอีสันดานนี่หน่อยหลายรอบแล้ว

ครับสวัสดีครับผมธนวัฒน์นะครับคุณพี่ผมเป็นเจ้าหน้าที่
ฝากประชาสัมพันธ์จากบริษัท TikTok Thailand จำกัดนะครับ ปกติแล้วคุณพี่ได้ดู TikTok บ้างไหมครับ อะไรนะคะ อะไรนะคะคุณพี่
ก็มีบ้างประปราย

อ้าววางสาย รู้ตัวว่าโดนด่า
ดูตัวดอดอ่ะ
ครับสวัสดีครับผมธนวัฒน์นะครับคุณพี่ผมเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์จากบริษัท TikTok Thailand จำกัดนะครับ ปกติแล้วคุณพี่ได้ดู TikTok บ้างไหมครับ อะไรนะคะ อะไรนะคะคุณพี่

ฮัลโหลช่วยมาคุมพฤติกรรมอีสันดานเคยฟังไหมคะ
ฮัลโหลช่วยมาคุมพฤติกรรมอีสันดานนี่หน่อยหลายรอบแล้ว
อันนี้คุณพี่เคยดูไหมคะ คุณพี่เคยดูไหมคะ